สี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกไปไหนนะคะ ต้องรู้สิคะ ต้องรู้ค่ะ
จังหวัดนทบุรีบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
มีผู้ชายสองคน เมา ไปเมาอยู่เลยแล้วก็ไปทุบ
ร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อเขาก็ปิดนะคะ
เขาไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะ ร้านสะดวกซื้อปิดสี่ทุ่มเหมือนกันนะคะใครไปท้าตีท้าต่อยกันหลังเซเว่นปิดเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
คือไม่รู้เหรอสองคนนี้หรือยังไง หรือเมาหรือยังไง คือ

ไปทุบเฉยเลยเนี่ยค่ะเป็นวัยรุ่นนะคะเดี๋ยวก่อนวัยรุ่นเหรอไม่วัยรุ่นแล้วล่ะอายุสามสิบสามคนหนึ่ง สามสิบสองคนหนึ่งวัยกลางคน แล้ว
นายอนุชายอดศรีดาอายุสามสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดเลยนายอำนาจบัวศักดิ์อายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ใส่กางเกงขาสั้น ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่หน้ากากอนามัยแถมเมาอีกต่างหากไป ทุบประตูร้านสะดวกซื้อ สองคนนี้ค่ะ อืม

พอเจอเจ้าหน้าที่ตอนแรกจะวิ่งหนีด้วยนะแล้วก็เอะอะโวยวายด้วยนะ
เมื่อคืนนี้นะคะที่จังหวัดนทบุรีจับกลุ่มคนที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ดิฉันแนะนำแบบนี้นะคะทั้งคนที่บอกว่าเออไม่รู้ว่ารัฐมีการออกมาตรการอะไร
คุณจะไม่พลาดอะไรเลยจริง ย้ำแล้วย้ำอีก